สวยแล้วหยิ่งที่จริงไม่ผิด

เพราะวันนี้คนที่บ้านบอกจมูก

นี่นี่นี่ที่หมอมีนมีอะไรจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการทำจมูกนะครับ
อย่าลืมนะครับว่าจมูกนั้นเนี่ยทางโหงวเฮ้งเนี่ยถือว่าเป็นเนินทรัพย์

ถ้าสมมติว่าคุณได้รับคำแนะนำดีๆไป
การเงินของคุณนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นครับ
ว้าว จริงหรอคะ วันนี้ลิแค่แต่งหน้าไลท์ดั้งมาค่ะ

บอกได้เลยว่าถ้าเป็นในช่วงของการเงินนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะ
เพราะว่าคนนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความพร้อมในการทำศัลยกรรมค่อนข้างสูง
แต่สำคัญนะครับคือคุณต้องมีการปรึกษาทางด้านโหงวเฮ้งและก็ฤกษ์ศัลยกรรมที่ดีครับ
แล้วทรงจมูกแบบไหนดีคะหมอมีนที่เข้ากับปลี

ว่าจมูกนั้นเนี่ยจะต้องมีความสมดุลกับใบหน้าครับ
เรียกว่าถ้าหน้าใหญ่จมูกก็ต้องใหญ่ตาม
ถ้าหน้าเล็กนะครับจมูกก็ต้องเล็กตาม

จะปิดตัวรูจมูกได้ค่อนข้างดีนะครับ
ทางโหงวเฮ้งนั้นถือว่าเป็นการปิดทรัพย์ครับ

รับรองนะครับว่าปังแน่พี่หมอมีนยืนยันครับ